เกิดขึ้นกลางกรุงเมื่อวานนี้จุดศูนย์กลางของกรุงเทพมหานครอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เมื่อวานนี้ดิฉันผ่านไปแถวนั้นพอดีได้เห็นรถตำรวจเห็นรถกู้ภัยเห็นรถพยาบาล
ปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์อดีตผัวยิงอดีตเมียเสียชีวิตภายในห้างเลยนะคะ
แล้วมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายด้วยกันแล้วคนที่บาดเจ็บตอนนี้พักรักษาตัว
ส่วนผู้หญิงค่ะอดีตเมียรักตายค่ะนะคะทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะบอกว่า
คือก่อนหน้านี้สารออกหมายจับถูกไหมสี่ข้อหาด้วยกัน
ล่าสุดจับกลุ่มตัวนายคนนี้ได้แล้วนะคะจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ก็น่าจะเป็นข่าวดีเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้
นอกจากนายคนนี้นายดนุสรคนร้ายเนี่ย
ไปยิงอดีตเมียตัวเองแล้วแล้วบอกว่าคนต่อไปคือชู้
คือจะไปยิงชู้ต่อแต่ตำรวจเนี่ยก็มีการไปคุ้มกันแล้ว
แต่ไม่ได้ไปก่อเหตุศพที่สองนะคะก็น่าจะเป็นข่าวดีในเช้าวันนี้
ข่าวดีในถ้ำกลางข่าวร้ายเนี่ยนะคะทีนี้เหตุการณ์ลักษณะคล้ายกัน
มันเกิดขึ้นในห้างหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เดี๋ยวเราว่ากันทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิด
ภายในห้างจุดเกิดเหตุกันก่อนเมื่อวานเนี่ยสื่อหลายสำนัก
รวมถึงไทยรัฐด้วยนะคะก็มีการไปเอาภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
วินาทีเกิดเหตุมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นพฤติกรรมของคนร้ายหมดเลยคุณดูนะ
คนร้ายเนี่ยชื่อว่านายดานุสรนุ่มเจริญเดินเข้ามาในคลินิกค่ะ
ใช้เวลาก่อเหตุสิบหกนาทีเท่านั้นนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ
เดินเข้ามาใส่สูตรสีดำมาแล้วมาแล้วเข้ามาเหมือนประหนึ่งว่า
เขาคุ้นเคยกับคลินิกนี้เป็นอย่างดีเพราะเคยมาหาผู้ตาย
ลูกศรสีแดงค่ะเดินเข้ามาสักพักหนึ่งใช้ปืนที่พกมา

นั่นแหละค่ะ เสียงปืนที่ดังขึ้นนั่นคือปลิดชีพแล้วนะคะ
ปลิดชีพอดีตเมียของตัวเองนี่กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ศรสีเหลืองอะค่ะ นั่นแหละค่ะชื่อว่าคุณปียนุชฉัตรไทย
อายุยี่สิบแปดปีเป็นผู้เสียชีวิตนะคะส่วนอีกคนเป็นเพื่อนร่วมงาน
ได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนยิงที่ข้อมือนะคะ
คุณผู้ชมเราขออนุญาตเซ็นเซอร์เป็นภาพความรุนแรงนะคะ
ก็ไม่สามารถที่จะออกอากาศได้ ยิงซ้ำไปคือยิงจุดตายค่ะ
จ่อไปที่หัวยิงซ้ำไปได้ยินเสียงกระสุนปืนนะปัง
ปังหลายนัดเหมือนกันทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจค่ะ
นำโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทพักขพงศ์พงเพตรานะคะ
ท่านก็ลงพื้นที่ไปที่ห้างจุดเกิดเหตุเลยไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรจำนวน เจ็ด ปลอกตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้หลังจากที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเสร็จปุ๊บ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะออกมาให้ข่าว

ผู้ตายชื่อว่านายดานุสร
เป็นอดีตสามีของผู้ตาย
ที่อยู่กินกันมานานกว่าสิบปีแล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน
จะหย่าร้างกันไปคือเซ็นมาหย่า
บรรจงปากกาจรุดปากกาเซ็นใบหย่า
กุมภาพันธ์ฝ่ายหญิงเอาภาพใบหย่า
มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กสิบสองกุมภาพันธ์ ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเพียงสี่วันเท่านั้น
เดี๋ยวฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
สำหรับสาเหตุในครั้งนี้นะครับก็เป็นปัญหาส่วนตัวนะครับ
ก็เป็นอดีต สามีนะครับที่เลิกกับผู้ตายนะครับ
ก็ ชื่อนายดนุสรนุ่มเจริญนะครับก็ขอร้องนะฮะ
ใครพบเห็นเนี่ยก็ให้แจ้งเจ้าที่ตำรวจนะฮะ
สำหรับเจ้าตัวก็ให้มอบตัวเจ้าที่ตำรวจนะครับ
นะครับเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ คือเสียงผบชนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
คือให้สัมภาษณ์ทันทีหลังจากที่ลงพื้นที่ไป

เพราะฉะนั้นตอนนั้นยังไม่สามารถที่จะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
แต่ล่าสุดค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีไปกบดานที่จังหวัดเพชรบุรี
ไปจับตัวได้ที่เพชรบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจมีการขอสารอนุมัติออกหมายจับแจ้งสี่ข้อหาด้วยกัน
คือหนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

และสี่ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิด
โดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนนะคะ
ทีนี้ อันนี้จบแล้วนะ เราย้อนกลับมา คดีนี้จบแล้ว
ตั้งหลักกันใหม่ก็ถามกันต่อว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลยเอาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะเนี้ย
เกิดคดีลักษณะคล้ายกันสะเทือนขวัญมาห้าคดีแล้วนะ

ผู้ต้องหาคือพอก๊อฟหรือนายประสิทธิชัยเขาแก้ว
แล้วเหตุการณ์นั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตสามศพ

เกือบจะครบหนึ่งเดือนคือแปดกุมภาพันธ์
เกิดเหตุจ่าสิบเอกจักรพันธมมาหรือหลายคนบอกว่าจ่าคลั่ง
ใช้อาวุธปืนกลาดยิงที่ห้างเทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วัน
แล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าสิบแปดคน
มีผู้เสียชีวิตสามสิบศพรวมผู้ก่อเหตุด้วย
กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก แต่ก็เป็นวันแห่งความตาย

เสียเครียดก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงภายในซอยจุฬาสิบ
ถนนบรรทัศน์ทองแขวงวังใหม่เขตปฐุมวัน
ในเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ
กุมภาพันธ์ค่ะเกิดเหตุระทึกขึ้นชายคลุ้มคลั่ง
รัวยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วยิงออกมานอกตัวบ้าน
สักประมาณสี่สิบนัดที่นางรองบุรีรำ
ผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่ได้เกิดมีการพฤติกรรมเรียนแบบ
แต่ไม่พอใจที่ถูกน้าต่อว่าเรื่องของการตัดกิ่งไม้

ซึ่งอาจจะทำให้รถกระบะมีรอยเนี่ยนะคะก็เลยไม่พอใจ
ล่าสุดสดร้อนเมื่อวานนี้
กลางกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย
นี่ค่ะคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้ถือปืนมา
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนก็คืออดีตภรรยาของตัวเอง
และ ผู้บาดเจ็บมีหนึ่งรายด้วยกันนะคะ
คือในทางนิตินัยเขาเซ็นใบหย่าเขาเลิกกันแล้ว
แต่ว่าในทางพฤตินัยเราไม่ทราบมันเป็นเรื่องของคนสองคน
แต่ที่แน่คนก่อเหตุคือเก็บอาการแค้นไว้
แค้นก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้
นับไปเนี่ยนะคะห้าบวกหนึ่ง หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยล่าสุดนะ

หลังจากนี้เราจะทำยังไงกันต่อเนี่ยนะคะ